รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย

เป็นประเทศไทย

คี่ยวไปเรื่อยๆเหมือนน้ำตาลปี๊บ ผมชอบวิถีชีวิตที่ไม่คุ้นตา
กินอะไรคำใหญ่ๆครับ อาชีพที่ไม่เหมือนใคร

ณเวลานี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้เนี่ย
น่าจะเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เลยใช่ไหมครับ

สีขาวนะครับเป็นควายเผือกแคระเพศเมียนะครับ

ส่วนสีดำนะครับเป็นควายแคระเพศผู้นะครับ

กะทิและกะลาก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของที่นี่
ควายสองตัวนี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ได้ยังไงอะครับ
ก็มันเริ่มมาจากเมื่อ สี่ ปีก่อนนะครับ ผมได้ไปซื้อควายมาเลี้ยง หนึ่งตัวครับ
ก็เลยคิดอยากจะทำเอ่อคอกเลี้ยงสัตว์เล็กๆนะครับเลี้ยงควายสองตัวแล้วก็มีร้านกาแฟเป็นของตัวเอง
พอมีความคิดแบบนั้นเนี่ยผมก็ส่งทีมงานไปเรียนเรื่องของการทำไม้ไผ่ที่บาหลี
พอเขากลับมาเนี่ยปรากฏว่าคอกควายกับร้านกาแฟที่เราคิดกันไว้เล็ก ๆ เนี่ย มันเล็กไม่ได้แล้วนะครับ อ่าฮะ
พอเขาไปได้ความรู้มาเยอะเลย ก็เลยแตกความคิดออกมาเป็นในส่วนของร้านอาหารแล้วก็โรงแรม
โดยทั้ง สาม ส่วนเนี่ยเราเลือกใช้วัสดุที่แตกต่างกันเอ่อให้มันสอดคล้องกับนิยามของคำว่าเมืองสามน้ำ

เลือกใช้จากนะครับเป็นหลังคาจากนี่เป็นตัวแทนของน้ำกลอย
ซึ่งเป็นตัวแทนของเมืองอุตสาหกรรมหรือว่าน้ำเค็มนะครับ
ในส่วนของตัวหลังคาเนี่ยผมใช้แผ่นเหล็กนะครับ
ให้สนิมกินเนื้อผิวมัน ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นสีที่เข้าเข้ากับเป็นสีวัสดุสีพื้นของธรรมชาติสีนี้ไว้
นี่คือคือสีธรรมชาติ เวลาขึ้นสนิมใช่ไหม สีธรรมชาติของเนื้อเหล็ก

ลูกโทงก็คือเป็นรูปของดอกคุลาบ
เป็นผลงานของดีไซเนอร์ที่เขาทำโคมไฟให้กับผม
เอามาขยายส่วนเราอยากให้ทุกอย่างมันดูกลมกลืน

อยู่ที่แบบแอฟริกาหรืออะไรสักอย่าง
มันจะเป็นบรรยากาศที่แบบดูเป็นธรรมชาติ
แต่พร้อม ๆ กันทุกอย่างดูทันสมัยมากเลยอะครับ
วัสดุที่เราเลือกใช้นะครับจะเป็นวัสดุธรรมชาติ
เราใช้ของถูกๆแต่ว่าวิธีการเนี่ย
ทำให้มันมีมูลค่ามีราคามีคอร์สขึ้นมาเนี่ย

ผมออกแบบให้เป็นเรื่องราวของสายน้ำนะครับ
ถ้าเรามองไปนะครับด้านขวาสุดนะครับ

เมื่อเรือลำนี้แล่นผ่านไปเนี่ย

โดยที่ชาวประมงไม่ต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการจับ
อันนี้เป็นเรื่องของวิถีชีวิตของชาวบ้านนะครับ
เรือลำนี้นะครับไล่จับปลาทูนะครับ

ว่ายหนีนำทางนะครับ มามามา
นำทางพวกเราเนี่ยเข้าไปในปากอ่าวแม่กรอง

เมื่อปลาทูนทั้งหมดเนี่ยไหว้นำทางเราเข้าไปในปากอ่าวแม่กองแล้วเนี่ย
ต่อไปเนี่ยปลาทูก็จะนำเราไปยังจุดต่างในโรงแรมด้วยนะครับ
แทนที่เราจะมีเหมือนกับลูกลูกศรหรือว่าอะไรก็คือใช้ปลาเนี่ยเป็นตัวนำ

แล้วตัวที่เป็นเป็นน้ำเนี่ยครับที่ติดอยู่บนกำแพงกับบนหลังคาใช้วัสดุอะไรอะครับ ครับ
ตัวสายน้ำเนี่ยเราใช้ไม้ไผ่นะครับใช้การไม้ไผ่เหลานะครับใช้เฉพาะผิวของมัน นะครับ จากนั้นเนี่ยใช้ การมัด ตัด ผูกนะครับด้วยด้วย วิธีแบบชาวบ้านนะครับแล้ว ก็ซ้อนทับกันเป็น layer ทั้งหมดสามชั้นนะครับมีความสูงต่ำนะครับ ไม้ไผ่ เหรอครับ โอ้โ หไม้ไผ่ จริง ครับ ครับผม

มันแพงด้วยวิธีการนะครับแพงด้วยทักษะฝีมือนะครับแพงด้วยวัฒนธรรมที่มีสะสมกันมา

มีความเกี่ยวข้องกับของดีของเด่นที่อัมพวา และที่สำคัญคือปลาทูนั่นเองครับ
นี่ครับผมเจอปลาทูอีกแล้วนะครับ แต่ตอนนี้เป็นปลาทูภาพวาด นอกจากภาพวาดแล้วมีอะไรอีกบ้างอะครับ
ยังเป็นปลาทูอีกแบบหนึ่งซึ่งจะนำทางเราไปยังห้องพักแล้วก็ส่วนต่างต่อไปด้านหน้าครับ

ใช่ครับ อันนี้ก็คือปลาทูนะเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเราใช้ไม้มาทำโดยที่ไม้เนี่ยเป็นไม้ที่เราเหลือใช้มาจากการทำเอ่อเฟอร์นิเจอร์อื่นๆของโรงแรมนะครับ
เขาก็จะนำทางเรานะครับไปห้องพักนะครับไปสระว่ายน้ำ แล้วก็ไปส่วนอื่นๆของโรงแรม ครับ

โรงละครครับอลังการมาก
เราพยายามออกแบบอย่างที่บอกว่าทุกทุกส่วนนอกจากจะเป็นงานฝีมือแล้วเนี่ยเราการออกแบบเนี่ยเราใช้ศิลปะนำในทุกๆเรื่องราว
ปลาด้านบนซึ่งกำลัง ว่ายอยู่ในคลองสีเขียวที่เราเห็นเนี่ยก็คือเราออกแบบให้เป็นสีของคลองแม่กลอง นะครับ
ท่านผู้ชมครับที่นี่นี่มหาศจรรย์จริงเลยครับ
ชมห้องพักกันแล้ว เรามาชิมเครื่องดื่ม รสชาติเฉพาะของ The Buffalo อัมพวา ว่าหน้าตาและรสชาติจะเป็นอย่างไร
ก่อนที่เราจะคุยถึงบรรยากาศ ผมว่าเรามาคุยถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรา
เพราะว่าน่ารับประทานแล้วน่าดื่มมากเลยนะครับ
เป็นเมนูเย็นซึ่งเป็น signature ของทางร้าน
ตอนนี้ผมอยากมาคุยถึงบรรยากาศที่นี่บ้าง
อย่างแรกที่เราสังเกตเป็นไฟนะครับ ไฟเนี่ย ครับ ดูเป็นรูปทรงที่แปลกมากคืออะไรครับ
ดีไซเนอร์ที่เขาออกแบบเนี่ยนะครับเขาออกแบบให้เป็นรูปของไข่กบ
ไข่กบไข่ปลาก็คือวอร์ดกบวอร์ดปลาที่อยู่ในท้องนา
โคมไฟเนี่ยผ่านการประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลในระดับนานาชาติมาแล้ว
โอ้โหได้รับรางวัลแล้วด้วยนะครับ
ส่วนของคาเฟ่เนี่ยเราอยากจะโชว์เรื่องของ structure คือโครงสร้าง นะครับ ครับ
เราจะเห็นเสาการมัดการผูกขึ้นไป อันนี้คือสิ่งที่ดีไซเนอร์ได้รับมาจากบาหลี
โซนคาเฟ่ถ้าเรามองจากด้านนอกมาเนี่ยเราจะมองเหมือนเหมือนเห็นเป็นควายหมอบอยู่ในน้ำ

งานจะอาร์ตขนาดไหน ลองชมกันเลยครับ
และเขาบอกว่าหน้าตาและรสชาติอาหารที่นี่เด็ดจริง ๆ รับรองว่าต้อง โอ้

อันนี้กุ้งอะไรครับกุ้งอบชีสเหรอครับ
กุ้งแม่น้ำอบชีสไวน์ขาวครับ

วันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โหจริง ๆ ตื่นตาตื่นใจและอิ่มอร่อยกับบรรยากาศและรสชาติของที่นี่เลยนะครับ
เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่ พบปะเรื่องราวผู้คนที่น่าสนใจใน โอ้โหไทย